ต่อกันที่ข่าวดีของนักกีฬาไทยกันบ้างดีกว่า
นักฟุตซอลทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบค่ะก็โชว์ฟอร์มสุดยอด
ตอนนี้นะคะเขาผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศค่ะในศึกชิงแชมป์เอเชีย
นัดรอบแปดทีมสุดท้ายไปชนะอินโดนีเซียมา

ซึ่งครึ่งแรกไทยก็นำก่อนสองลูกนะคะ
ได้จากอันชอนคาโยผู้เล่นของอินโดนีเซียทำเข้าประตูตัวเองก่อนตั้งแต่นาทีที่สี่
แล้วก็เป็นวีศักดิ์ศรีชัยมาได้ ยิงได้นาทีที่สิบเอ็ด
ครึ่งหลังเริ่มไปได้เพียง สิบแปด วินาทีอินโดนีเซียก็ตามตีไข่แตกนะคะจากซามูเอลโก
ก่อนที่จะตามตีเสมอได้นาทีที่ สามสิบสี่ จากอาจูนารินาดีค่ะ
แต่ว่าไทยก็ไม่ยอมแพ้ค่ะมาได้อีกสองประตู
นะคะจากธนโชติเสาะแสวงนาทีที่ สามสิบเจ็ด
แล้วก็ปานัทกิติพานุวงศ์ยิงจุดโทษที่สองนาทีสุดท้ายของเกม
จบเกมก็เป็นไทยที่ชนะไปสี่ประตูต่อสองค่ะ
ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับอิราณ
ที่ชนะเลบาดอนไปหกประตูต่อสอง
ซึ่งไทยก็จะพบกับอิหร่านวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้

ซึ่งถ้าใครชนะ ระหว่างไทยกับอิหร่านใครชนะนะคะ อ่าฮะ
ก็จะได้แข่งไปสิทธิ์ยูทโอลิมปิกเกม สองพันสิบแปด ที่อาเจนตินา